ได้ครับ นะฮะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันดี

ไปดูเรื่องของยอดมะพร้าวแปลกกันหน่อย
ถ้าเกิดไม่แปลกเราจะออกที่ข่าวเช้าของเราไม่ได้ อ่า

ทำไมมันคล้ายกับเสียญพญานาคล่ะปุ้ย
ค่ะมีหงอนมีอะไรออกมาแบบนี้ เออ เฮ้ยคล้ายจริงจริงนะ
ไม่ได้ต้องไปดูซะหน่อย อันนี้คือต้นมะพร้าวน้ำหอมเขาปลูกไว้ในสวนนะฮะที่บ้านแก่งหินอำเภอเขาสมิง
จังหวัดตราดนะชาวบ้านเห็นก็เฮ้ยมันก็แปลกสิ

เจ้าของสวนชื่อว่านางสาวกุศุมา
เขาบอกว่าเขาก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้เนี่ย
สองร้อยกว่าต้นปลูกมาสามสี่ปีแล้วนะฮะ

จริงแล้วมันเคยเป็นโรคใบเหี่ยวมาก่อนแล้วก็

จู่มันแทงยอดขึ้นมาออกรูปร่าง

ไปดูซิไปส่องกันหน่อยตามความเชื่อ

เขาขูดใช่ไหมแล้วเขาก็กระซิบบอก

จริงแค่นั้นแหละนะ แค่นั้นแหละครับ

กลุ่มแฟนเพลงของอดีตราชินีลูกทุ่ง

พร้อมด้วยนักเสี่ยงโชคก็พากันไปที่

ในพื้นที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร

จากเลขศูนย์สี่หรือว่าศูนย์สี่ศูนย์เนี่ย
เป็นเลขวันเกิดแม่พึ่งพุ่มพวงคือวันที่

พิมพาพรสิรินะครับเจ้าของเพลง
น้ำตาเมียซาอุก็ไปไหว้ขอพร
แล้วก็ขอโชคลาภจากหุ่นพุ่มพวง
ด้วยเช่นกันทั้งยังเสี่ยงทาย
ขอเลขเด็ดนะครับโดยล้วงลูกปิงปอง

ลุ้นกันวันนี้งวดนี้ครับ

จะบอกว่าทำใจดีนะคะ
ที่ที่ฉันจะพาไปเนี่ยถ้าใครได้

ด้วยวิธีการไปหอมแก้มขุนช้าง

พาไปที่วัดไผ่แขกหรือวัด
อุทุมพระรารามค่ะที่จังหวัด
สุพรรณบุรีค่ะนี่นะคะคุณเห็นไหมบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษแบบนี้
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
กลุ่มชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนไปร่วมพิธีถวายสังขทาน
แล้วก็ขอขมากรรมจากนั้นก็ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อเสด็จประธานพร
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี
รวมทั้งหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
ขุนช้างมหาเศรษฐีแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทองด้วยนะคะ
ชาวบ้านหลายคนก็ไปหาเลขเด็ดด้วยการเขย่าค่ะเขย่าอะไรล่ะ
เซียมซียักษ์ นี่ต้นตำรับเห็นบอกว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะ อ๋อนี่นี่
เขย่าดีนะคะเดี๋ยวเคล็ดค่ะจากนั้นก็ไปกระซิบข้างหูพ่อขุนช้าง
เพื่อขอโชคขอลาบหากใครขอพรสำเร็จดังหวังตั้งใจแล้ว
อย่าลืมนะจ๊ะต้องกลับไปหอมแก้มพ่อขุนช้างด้วยนะจ๊ะ
เป็นการแก้บนจ้ะงวดนี้ชาวบ้านเขย่าเซียมซียักษ์เขาได้เลขเบิ้ลด้วยอืม
ใช่ฮะใช่ฮะ นอกจากนี้ชาวบ้านยังไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ค่ะ
อ่างน้ำมนต์เนี่ยก็สองตัวนะคะก็ได้เหมือนกัน
ส่วนเลขปลายหางประทัดอันนี้สามตัวจ้ะนะคะไม่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
รอให้ประทัดเขาจุดให้ครบก่อนแล้วกันนะก็ปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง

แล้วก็จะมีเลขหางประทัดเป็นกระดาษ

เนี่ยอ่านข่าวอันนี้ขนลุกสู้เลย
จริงเมื่อวานอ่านข่าวกับพี่เบิร์ตอยู่
คำชโนธมาใช่ไหมผมคิดในใจว่าผมอยากไป

มีคนเอาพญานาคมาให้ผมเลย

แล้วเนี่ยก็ได้อ่านคำชโนธอีกรอบหนึ่ง

วังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นักท่องเที่ยวก็ไปทั่วทุกสารทิศเลย

พญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะฮะ
อยู่ที่ลานบวงสวงเนี่ยคนก็แห่ไปทำพิธีบวงสวง
ใครจะเข้าไปข้างในเขาก็จะเข้าไปขอ
พ่อปู่แม่ย่าใช่ไหมแล้วก็ไปที่ต้นมะเดือยักษ์
แล้วก็ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าลานบวงสวงข้างหน้าเนี่ยก็มีการบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคกันไป
คนก็แน่นเลยไปแก้บงแก้บนกันไปใครได้ก็ไปแก้บน
ใครยังไม่ได้ก็เข้าพิธีบวงสวงทุกคนก็ไม่พลาด
ไปส่องเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์จากพ่อจ้ำชวการคำวรรษา
ชาวบ้านก็บอกว่าเห็นชัดแจ๋วแหววเลย
คุณทัศนัยคุณปุ้ยคุณเบิร์ตเห็นชัดมากเลยนี่
เราก็เห็นเหมือนกันแต่บางคนก็บอกว่าดวงใครดวงมันแล้วกัน
เพราะบางคนก็เห็นไม่เหมือนกันซึ่งก็ตรงใจเหลือเกินนี่

ชัดไหมอะ ชัดเลย ดูเอานะ
ปิดท้ายกันที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วก็
ขออภัยครับสารเจ้าแม่ตะเคียนทองพระมเหสีมณีจันทร์ครับ
ตั้งอยู่หน้าร้านอาหารชื่อดังของเมืองราชบุรี
คือชาวบ้านเขาร่ำลือกันถึงปฏิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ครับ

เนื่องจากมีชาวบ้านดวงดีได้เลขเด็ดแล้วก็ถูกรางวัลเกือบทุกงวดเลย
นางสาวธัญพัฒน์นิธิโชธนกิจนะครับอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของร้านเป็นคนริเริ่มตั้งศาลเล่าบอกว่าเมื่อสองปีก่อนครับ
หลังจากกลับจากบวชชีพรามลูกสาวก็ฝันว่ามีผู้หญิงมากระซิบข้างหูว่า
มารับหน่อยมารับหน่อยจนลูกสาวตื่นมาด้วยความกลัว
ต่อมาวันรุ่งขึ้นนะครับเธอก็เห็นต้นตะเคียนทองลอยอยู่ริมแม่น้ำ
จึงพยายามให้คนงานเนี่ยนำขึ้นมาบนฝั่งแต่ไม่สำเร็จครับ
ผ่านไปสามวันจึงจัดพิธีเชิญขึ้นจากน้ำแล้วนำมาวางไว้ที่หน้าร้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
จากนั้นในช่วงกลางดึกก็ฝันเห็นแม่ตะเคียนนะครับเมื่อตื่นขึ้นมา
เธอจึงนิมนต์พระมาทำพิธีบวงสวงตามความเชื่อพร้อมกับขอให้พระเนี่ย
วาดภาพของแม่ตะเคียนตามที่ได้เห็นในความฝันซึ่งหลังจากนั้นเธอก็มีโชคแบบรัวๆค่ะ
ถูกรางวัลมาแล้วสิบสามงวด แต่ที่แปลกก็คือ ต้องแก้บน ด้วยห่อหมกทะเลเท่านั้นนะครับ โอ้โห
ห่อหมก มีคนมาไหว้เยอะมาสการะบูชาเยอะมาขอพรอะไรอย่างเงี้ยขอโชคขอลาบอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ได้โชคลาภกันไปเยอะแยะแต่ส่วนมากคนที่ได้ก็จะแปลกจะต้องสั่งห่อหมกทะเล
ไม่รู้เป็นอาจท่านอาจจะชอบหรือเปล่าไม่รู้
สำหรับงวดนี้นะครับชาวบ้านก็มาไหว้ขอโชคลาภ
แล้วก็บอกว่าเห็นตัวเลขต่างนานากันไปโดยส่วนใหญ่จะเห็นเป็นเลขสองหลักนะครับ